อีกหนึ่งอุบัติเหตุก็น่ากลัวมากคาดว่าคนขับรถตู้น่าจะหลับในนะฮะ
และทำให้พุ่งชนกับไอ้นี่ไอ้ที่กั้นขอบทางคุณเคยเห็นไหมไอ้ที่เป็นเหล็กเนี่ยนะฮะ
ปรากฏไอ้ที่กั้นขอบทางเสียบทะลุหน้ารถตู้มาข้างหลังเลย
มีผู้โดยสารซึ่งเป็นผู้หญิงนะถูกไอ้เหล็กเสียบเข้าไป
คอนโซน่ามาทับขาขาดกระเด็นออกไปนอกรถเลย
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้น่ากลัวนะครับ
นี่ฮะเหล็กที่เห็นบนรถตู้คือราวเหล็กคอสะพาน
คุณผู้ชมนี่คือราวเหล็กคอสะพานซึ่งแทงทะลุตัวรถออกมาแบบนี้นะครับ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถตู้คันนี้ชนเข้ากับราวเหล็กคอสะพานอย่างจังฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สะพานข้ามทางรถไฟขนาดใหญ่บนถนนสายเอเชียนครศรีกรุงเทพขาล่องใต้นะครับ
ท้องที่หมู่สองตำบลชมายอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่คุณคนเจ็บสาหัสขาขาดนะฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องเอาอุปกรณ์มางัดร่างออกมานะครับ
รถคันนี้นะฮะมาด้วยกันสามคนเป็นชายสองคนเป็นหญิงหนึ่งคนทั้งหมดเนี่ยเป็นแรงงานชาวเมียนมานะครับ
ทั้งสามได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเลย
มีหนึ่งรายก็คือสาหัสฮะผู้หญิงครับ
นั่งมาฝั่งผู้โดยสารนี่ตัวยังค้างอยู่แบบนี้
ขาข้างซ้ายขาดกระเด็นออกจากตัวรถนะฮะ
ส่วนร่างถูกอัดติดกับคอนโซลหน้ารถ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องมือตัดทางนำตัวออกมาจากซากรถให้ได้นะครับ
ก่อนจะรีบนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์ให้แพทย์ช่วยเหลือต่อไป
นี่ส่วนนี้คนขับนะคนขับเนี่ยบาดเจ็บน้อยกว่าคนอื่นเลยนะครับ
ทั้งสามคนไม่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้
ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
ก็ต้องใช้ล่ามในการสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
แต่เบื้องต้นคาดว่าคนขับน่าจะหลับในจนรถเป็นฉลับฮะ
พุ่งเข้าข้างทางแล้วก็ไปชนราวเหล็กจนเสียบทะลุมาหลังรถแบบนี้
คุณดูสภาพลาวเล็ตสิโอ้โหเสียบเข้ามาแบบนี้
ยังโชคดีนะรถตู้คันนี้ไม่มีผู้โดยสารที่นั่งมาข้างหลังหลายคน
นะฮะ ครับน่ากลัวมากนะคะภาพ